ไปต่อเลยนะครับเรื่องข่าวสารนะครับคุณผู้ชม
จะพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ

มีวัดวัดหนึ่งที่ว่าวัดศรีดอนมูล
วัดศรีดอนมูลนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วใช่ไหมครับคุณบุ๊คครับพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ ใช่ฮะ
ดังนี่แหละครับปกตินะครับคนก็จะไปทำบุญแล้วก็ไปที่สระน้ำกัน
ไปที่สระน้ำเสร็จปั๊บก็ไปเอาขนมไปให้ปลาครับ
แต่พอสังเกตเห็นปั๊บเอ๊ะคนนี้ทำไมโยนแต่กล้วยลงในน้ำ
ปลามันกินด้วยเหรอ นี่ก็สงสัยกันเลยทำอะไรกันนะเธอ

ฮะ ให้ อาหารปลาให้กล้วยนี่นะ ใช่ครับ โอ้ให้ กล้วยอืม
กล้วยนี่แหละครับเป็นอาหารปลาอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
นี่แหละครับปลานะครับก็หุบกินหุบกินอย่างอร่อย
แต่ว่าปลาชอบกินกล้วยปกติเนี่ยเจอแต่ค้างคาวกินกล้วยนะครับ

สายปลายเหตุของปลาในสระน้ำวัดศรีดอนมูล
ที่ชอบกินกล้วยน้ำวานนั้นก็ว่า
พระครูสิริสินสังวรหรือว่าครูบาน้อยเตชปัญโย

วัดศรีดอนมูลแห่งนี้เป็นวัดที่มีประชาชน

หนึ่งในเครื่องสะดอกเคาะก็มีเรื่องกล้วยน้ำว้าดิบ

เป็นกล้วยสุกพระเนรฉันไม่ไหวทีนี้นะฮะ
ลูกศิษย์ก็เลยว่าเอ๊ะลองโยนให้ปลากินดีไหมนะครับ

ปลานะครับโอ้โหชอบนะครับ
แรกนะครับสงสัยอยู่ว่าคืออะไรกันแน่

พอหลังนะครับโยนเข้าโยนเข้านะครับปลา

ว่าเจ้านายเขาโยนปลาให้เราโยน

สุดท้ายครับปลากินกล้วยเป็นอาหารหลักของปลาเลยทีเดียวนะฮะ

ป้ารัฐนะครับชาวบ้านข้างวัดศรีดอนมูลก็เล่าว่า
แต่เดิมปลาในสระน้ำก็กินอาหารปลาอาหารเม็ดและขนมปัง

ตอนหลังนะครับโยนอาหารเม็ดอาหาร

ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า

อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ

นะครับ ก็ถ้า ไม่ค่อยเคยเห็นไง

ก็เหมือนค้างคาวกินกล้วย